เวลาในการตรวจสอบข่าวใหญ่ข่าวดัง
ประเด็นสำคัญที่สังคมจับตามองนะครับ
นั่นก็คือคดีของเจ้าสัวเปรมชัย
ตอนนี้จับตามองไปหลายเรื่องนะครับ

คดีเข้าไปล่าสัตว์ป่ามีการฆ่าเสือดำ
แล้วก็เรื่องของที่ดินทั้งที่จังหวัดเลย

โฉนดที่ดินเปรมชัยมีสนามบินหนึ่งกิโลเมตร
สระขนานมีภูเขาฉากหลังสวยงาม
แจ้งความเอาผิดบริษัทของพี่สาว
ชาวบ้านครวนโดนปิดล้อมจนเป็นที่ตาบอด
ก็ต้องจำใจในการขายที่ดินจนเกิดเป็นรังเย็นรีสอร์ทขึ้น
คือเรื่องนี้พอไปตรวจสอบ

โนดที่ดินออกโดยมิชอบหรือเปล่า
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับชาวบ้านมาร้องเรียนเพิ่มเติมต่อมาอีกนะ
ครับบอกถูกกดดันถูกปิดถนนรอบที่ดิน
จนเป็นที่ตาบอดชาวบ้านก็เลยต้องขายให้

คดีไม่จบง่ายเรื่องของที่ดินบอกว่า
มันเป็นมหากรรมบุกรุกป่า
อันนี้หัวหน้าชุดพญาเสือกล่าวไว้
หัวหน้าชุดพญาเสือเขาดูแลเรื่องของไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องนี้แหละฮะ
คดีเสือดำนะฮะ

เมื่อวานนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยพญาเสือ
ซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษพิทักษ์ไพรคนหนึ่งนะ

ชื่อนี้เราได้ยินบ่อยนะคะชื่อท่านนี้

นำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานลงพื้นที่ตรวจจุดตั้งแคมป์
ที่พักของคณะนายเปรมชัยกรณสูตร

ต่อจากเมื่อวันก่อนที่ลงพื้นที่ไปตรวจหากันแล้ว

ดำน้ำงมดูนะฮะ
ในลำห้วยที่ใกล้กับจุดที่พักแคมป์
ห่างจากจุดพักแคมป์ไปสามสิบเมตร

นี่คือกระดูกสองชิ้น
ซึ่งเป็นกระดูกขาหลังติดกับสบ้า
แล้วก็เป็นส่วนขาล่างติดกับอุ้งเท้าของเสือ

จมอยู่นะฮะแล้วก็อยู่ริมลำห้วยด้านทิศตะวันออก
งมขึ้นมาดูกระดูกทั้งสองชิ้นเอามาประกอบกัน

ถือว่าเป็นกระดูกส่วนขาขวาของเสือดำที่หายไปพอดิบพอดี

มีการชำแหละออกเป็นชิ้นแล้ว
นอกจากนี้ก็เอาหนังถลกไว้ต่างหาก

แล้วก็มาดำน้ำดูในลำห้วยนี่แหละฮะ
ก็พบจริงนะครับว่าเป็นกระดูกส่วนขาของเสือดำที่หายไป
คาดว่าจะถูกชำแหละหรือแทะกินก่อน
แล้วจึงโยนกระดูกทิ้งน้ำ

โอ้โห ฟังแล้วโหดจัง
ถ้ามีคำว่าแทะกินด้วยเนี่ย

ขาเสือฉีกเนื้อกินแล้วก็โยนกระดูกทิ้ง
และตรวจรอยมีดหั่นด้วยนะฮะ

กับที่พบในแคมป์ที่พักของคณะนายเปรมชัย

เพราะมันต้องหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นขาหั่นเป็นตัวอะไรเนี่ยนะฮะ

และขาก็กินโยนกระดูกทิ้งโอ้นะฮะ
อกจากนี้ยังไปพบจุดที่คาดว่าเป็นจุดยิงเสือดำด้วย

ใช่ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะเป็นจุดอยู่บนถนน

ซึ่งถนนนี้เป็นถนนที่นายเปรมชัยขับรถ

ทีนี้เขาบอกว่ามันพิสูจน์จากมุมกระสุน
ซึ่งฝังอยู่ที่บริเวณตัวของเสือเสือดำที่ตายไปแล้ว
เขาบอกทำมุมสามสิบองศา
ก็เลยเป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะยิงออกมาจากรถ
และจุดแถวนั้นไม่มีการทำนั่งร้าน
เพื่อเป็นการซุ่มยิงสัตว์ป่าต่าง
วิสัยปกติของพราน
ก็เลยคิดว่ามุมมันน่าจะเป็นการยิงจากรถ
มันก็เลยต้องไปตรวจพิสูจน์รถที่นำไปใช้
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตรวจพิสูจน์เหมือนกัน
ซึ่งในจุดนั้นเนี่ยนอกจากรถที่มีการคิดว่ามันเป็นสันนิษฐานนะคะ

ไปพบรอยกระสุนต้นไม้สองจุด

แล้วก็ตำแหน่งที่เสือดำหนีไปนอนตาย
คือเขาไม่ได้นอนตายเขาไม่ได้ตายทันทีที่ถูกยิงนะคะ
เขาตายแล้วเขาก็กระเสือกกระสนออกไปอีกประมาณห้าเมตร
ไปตายอยู่ที่ลำห้วยปะชิ
โดยพบร่องรอยของขี้เสือในจุดนั้นด้วย
ทั้งหมดนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็บันทึกในเอกสารเพิ่มเติมในสำนวนคดีค่ะ
แล้วก็ลำห้วยปาชิที่บอกว่าเสือดำไปนอนตายอยู่ตรงนั้น
ก็อาจจะเป็นจุดชำแหละจุดกินอะไรด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าแทะขาเสร็จแล้วก็โยนทิ้งลำห้วยปาชินี่แหละนะฮะ
นายชัยวัดยังพาไปดูจุดติดกล้องบันทึกภาพสัตว์ป่าของสถานีวิจัยเขานางรำ
อยู่ห่างจากจุดยิงเสือดำประมาณหนึ่งร้อยเมตร
และนี่แหละฮะภาพเสือดำที่กล้องจับภาพได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้า
เชื่อว่าเป็นเสือดำตัวผู้ตัวเดียวกันกับที่ถูกฆ่าคุณ
เพราะเสือตัวผู้ตัวนี้นะฮะหนึ่งตัวนี้นะฮะ
เขาจะอยู่คู่กับเสือดาวหรือเสือดำตัวเมียอีกสองตัว

มีเสือดำสองตัวแล้วก็มีเสือดาวอีกหนึ่งตัว
เขาจะอยู่กันแบบนี้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองเป็นคู่ของเขา
และหากินในพื้นที่ สี่สิบ ตารางกิโลเมตร
เสือตัวอื่นเข้ามาหากินไม่ได้เพราะว่าเขาสร้างอนาเขตไว้

นี่แหละครับภาพเมื่อกี้ภาพเสือดำ
โอ้โหถ้าเป็นตัวที่ถูกฆ่าเนี่ยสลดใจนะ
และจุดที่ตั้งกล้องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
มันเป็นจุดซึ่งไปอยู่ใกล้เคียงก็คืออยู่ในรัศมีสี่สิบตารางกิโลเมตร
มันอยู่รวมกันทั้งสามจุดเลยก็คือจุดที่พบเสือดำจุดนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีภาพซึ่งเจ้าหน้าที่ไปพบเสือดำนั่งอยู่กลางถนนอีกหนึ่งภาพ
แล้วก็เป็นจุดซึ่งอยู่ใกล้กับจุดที่นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปตั้งแคมป

เขาก็เลยตีครอบคลุมว่าอนาเขตตรงนี้แหละ
คืออนาเขตที่นายเปรมชัยมาฆ่าเสือดำและเสือดำก็เป็นหนึ่งในสามตัวนี่แหละ

อดคล้องกับงานวิจัยของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ซิมเจริญนะฮะ
หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการสัตว์ป่า
ศึกษาเรื่องของประชากรเสือดาวเสือดำในพื้นที่เขตห้วยขาแข้ง

และจุดเดียวกันนี้กับที่นายชัยวัดนำภาพเสือดำมาเปิดเผย
บันทึกภาพเสือดำตัวผู้หนึ่งตัวและตัวเมียสองตัว

และคาดว่าเสือดำตัวผู้ก็เป็นตัวเดียว

ฆ่านักวิชาการก็มองเหมือนกัน

มีความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งจุด

ทั้งตำรวจของสพทองผาภูมินะครับ
แล้วก็หัวหน้าวิเชียนชินวงศ์
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

ก็คือนอกจากเสือดำที่พบอยู่ที่แคมป์แล้ว

ไงคะที่ถูกฆ่าแล้วก็ไปเจออยู่ในแคมป์
ไก่ฟ้าหลังเทาอย่างนี้ซากเก้งอย่างนี้
เมื่อวานหัวหน้าวิเชียนพร้อมกับตำรวจสพทองผาภูมินะครับ

และซากเก้งไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลทองผาภูมิ
เพื่อหาชิ้นส่วนกระสุนและหลักฐานอื่น
อาจจะตกค้างอยู่ในซากสัตว์ดังกล่าว
โดยใช้เวลาเอ็กซาเรย์ราว๑ชั่วโมง
พบหัวกระสุนคล้ายปืนลูกซอง
ที่บริเวณเนื้อของไก่ฟ้าหลังเทาจำนวนสองเม็ด

ไปยังกองพิสูจน์หลักฐานกลาง
เพื่อตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของรถ
เรื่องของรถที่ขับเข้าไปและมีการดัดแปลงเป็นจุดซุ่มยิงหรือเปล่า
รวมทั้งมีการดัดแปลงเป็นการเก็บอาวุธหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคือตอนนั้นจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ตรวจนะ
เป็นการสุ่มตรวจเขาไม่ได้เข้าไปตรวจรถหรอก
แต่เขาอยากรู้ว่ามีการดัดแปลง
เพื่อที่จะเอาอาวุธซุกซ่อนเข้าไปในพื้นที่หรือเปล่า
ตอนหลังพอพิสูจน์ไปพิสูจน์มา
หรือว่าใช้รถเป็นจุดซุ่มยิงนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะฮะ

ที่นำเข้าไปในพื้นที่ป่าแห่งนี้
ว่าตอนนี้พบลายนิ้วมือแฝงจำนวนหนึ่ง
ยังไม่สามารถจำแนกได้ว่าลายนิ้วมือเป็นของบุคคลใดบ้าง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะนำลายนิ้วมือแฝงทั้งหมดไปเปรียบเทียบ

เชื่อมโยงการเกิดเหตุว่ามีการยิงปืนล่าสัตว์จากภายในรถจริงหรือไม่
และจะเร่งดำเนินการเพื่อให้ทราบผลภายใน สามสิบ วันนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีการดัดแปลงรถ
ตอนนี้บอกว่าหากพบตัวอย่างเลือดสัตว์ป่า
ก็ต้องรายงานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ตามขั้นตอน
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนส่งรถกลับไปยังสพทองผาภูมิ
เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะครับ

เรื่องของหาหลักฐานเกี่ยวกับคดีล่าสัตว์
ส่วนที่เป็นพาดหัวใหญ่เรื่องของการตรวจสอบที่ดิน

บีดาซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว พี่สาว แล้วก็พี่สาว
ใช่ค่ะจากการตรวจสอบในพื้นที่นะคะในจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ
ระบุแบบนี้ก็คือ
มี สาม ที่ด้วยกัน รังเย็นรีสอร์ท
บ้านชัยชนะในภูเรือวโรธยาน
และโรงงานผลิตไวน์โรงงานนี้มีชื่อว่าชาโต้เดอเลยเนี่ยนะคะ
พบว่ามีการลุกที่เอาเบื้องต้นก่อนลุกที่ป่ากว่า หกพัน ไร่
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบข้างในนอกจากความโออ่าใหญ่โตแล้ว
คลุมพื้นที่ภูเขาทั้งหมดแล้วมีการสร้างอ่างเก็บน้ำ
สนามบินส่วนตัวด้วย ความยาว หนึ่ง กิโลเมตร รันเวย์เนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
เพราะตรงนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่ที่ถูกเพิกถอนแล้วนำมาออกโฉนดเนี่ยนะครับ
พื้นที่มันอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนภูเรือภูขี้เท่าและป่าภูเปลือย
ตอนนี้ต้องตรวจสอบให้เสร็จตามกำหนด สามสิบ วัน
รองอธิบดีกรมป่าไม้เขาระบุไว้
แล้วก็มีโฉนดห้าแปลงร้อยสองไร่หกสิบแปดตารางวาเนี่ย
ที่มีชื่อของนายเปรมชัยกรณสูตรครอบครองอยู่
อยู่ใกล้สนามบินส่วนตัวหลังชาโต้เดอเลย

มีสระน้ำขนาดใหญ่ขนานไปกับสนามบิน
มีภูเขาเป็นฉากหลังที่สวยงาม

แต่มันดันเป็นพื้นที่ในเขตป่าสงวนภูเรือภูขี้เท่า

โฉนดที่เอามาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย

หรือว่าเป็นเอกสารประเภทใดยังไง
นี่ทางด้านของหัวหน้าชุดพยักษ์ไพร
ก็คือทางด้านนายชีวภาพ

ผู้มนวยการสำนักป้องกันรักษาป่า
และควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้ ในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพยัคฆ์ไพรบอกแบบนี้คุณ บอกว่านายเปรมชัยกนสูตรเป็นกรรมการบริษัทดังกล่าว จะมีความผิดหรือ

จะสามารถเชื่อมโยงเอาผิดได้หรือไม่

ได้เร่งขยายผลต่อว่านายเปรมชัย

ในพื้นที่อื่นอีกด้วยหรือไม่
คาดว่าคดีนี้คงไม่จบง่าย
มันเป็นมหากรรมบุกรุกป่าอย่างต่อเนื่อง
ไปเรื่อยตรวจไปเรื่อยแค่ที่จังหวัดเลยก็ต้องตรวจ หกพันสองร้อยสิบห้า ไร่
แล้วก็มีที่จังหวัดจันทบุรีอีกนะฮะสนามกอล์ฟเขาสอยดาวไฮแลนด์ตำบลทัพไซ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีอีก
ก็ต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าบุกรุกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
หรือไม่เพราะดำเนินการโดยบริษัทสวนจันทบุรีจำกัดกลุ่มอิตาเลียนไทยของตระกูลกรรณสูตรเหมือนกัน

กลายเป็นมหากรรมบุกลุกป่าที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่เนี่ยนะคะเรื่องของการดำเนินคดี

ซึ่งปรากฏชื่อเป็นเจ้าของรังเย็นรีสอร์ท
ถูกดำเนินคดีไปประกอบด้วยนางพิไลจิตเริงพิทยา
นางนิจพรจรณจิตและนางเอมอ่อนเทิดประวัติ

ข้อหาก็คือครอบครองที่ดินโดยไม่ชอบและ
ร่วมกันบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ